หลายคนถามมานะคะว่าอยากฟังเรื่องของการขุดทองที่กาญจนบุรีเรื่องผีโกโบริต่างๆนานากันต่อ

คุณผู้ชมเราชอบจริงนะแต่มินเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะมีคำถามเหมือนเหมือนกันแหละที่ว่าอยากรู้ก็คือว่า
อะไรนะทำให้สามคนนี้เขามุ่งมั่นอุตสาหะที่จะต้องขุดให้ได้
อะไรทำให้เขาเชื่อว่ามันต้องมีขุมทรัพย์อยู่มันมีจริงแล้ววันหนึ่งเขาจะขุดเจอ
ใช่ค่ะคือมุมหนึ่งที่นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคุณนฤทธบุญนิ่มนะ
บอกเลยว่าคือก็ต้องยอมรับในความมุ่งมั่นและตั้งใจของลุงทั้งสามท่านนะคะ ใช่
เพราะว่าลุงคือลุงเขาบอกเองว่าขุดมายี่สิบปีจริง
ไม่ท้อเลยอะหลายคนก็สงสัยไงว่ามันมีอะไรอะทำไมแกถึงมุ่งมั่นขนาดนี้
แต่อันนี้เอาดูความเชื่อแล้วแกก็มีเรื่องเล่าให้ฟังบอกว่าไอ้ที่ขุดมาตลอดยี่สิบปีนะ
เล่าเป็นวันก็เล่าไม่จบว่าเจออะไรกันมาแล้วบ้าง
แต่เรื่องเด็ดเรื่องหนึ่งที่แกแบ่งปันให้เราฟังนะคะก็บอกว่า
เคยมีพระสงฆ์รูปนึงเนี่ยเหมือนมาลองของอะ
คือพูดจาท้าทายแล้วก็พูดทำนองว่าโอ๊ย
หินในหลุมเนี่ยเหรอเดี๋ยวเขาจะเสกให้มันเป็นทอง

พอผ่านไปไม่กี่วันรีบขนหินกลับมาคืนแทบไม่ทัน

แล้วขากลับเกิดอุบัติเหตุ
รถที่ขับมาเนี่ยนะเสียหลักไปชนเข้า
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อยังไงนะคะเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังค่ะ
อย่างที่บอกว่าคุณลุงแกขุดกันมาเนี่ยยี่สิบปีแล้ว
ไม่มีคำว่าท้อไม่มีคำว่าเหนื่อยมีแต่ความเชื่อและความมุ่งมั่นว่าจะต้องเจอสมบัตินะคะ
คุณนฤทธิ์ของเราก็คงจะยังไม่ได้กลับบ้านนะคะก็ยังคงต้องตามข่าวนี้ต่อไปเรื่อย
ให้อยู่ไปยาวค่ะใช่ที่บ้านแก่งประลอมตำบลไซโยกนะคะ
คุณนฤทธิไปพูดคุยกับนายบุญส่งมะนาวทองหนึ่งในสามคุณลุงทีมขุดทองนี่แหละ
ก็บอกว่าจริงมีเรื่องหนึ่งนะที่ลุงยังไม่เคยเล่าให้ใครฟังเดี๋ยวเล่าให้นาริสฟังนี่แหละ
ยี่สิบปีตลอดเวลาที่พวกลุงขุดหาสมบัติเนี่ยอุ้ยอาถรรพ์เยอะมากเล่าเป็นวันๆก็ยังไม่หมด
วันนี้คุณลุงบุญส่งเล่าเหตุการณ์อาถรรพ์อีกหนึ่งเหตุการณ์
ทำให้พวกเขาเชื่อว่าที่นี่มันมีสมบัติอยู่จริง
แล้วก็มีผีทหารญี่ปุ่นที่ตายในสมัยสงครามโลกครั้งที่๒
คอยเฝ้าอยู่ไม่ยอมให้สมบัติกับใครง่าย
เพราะมีคนเคยเดินทางมาลองของพูดจาท้าทาย
แล้วก็ต้องจบชีวิตไป
เรื่องที่เขาเล่าให้ฟังนะคะก็คือ มีพระรูปหนึ่งค่ะตอนแรกเนี่ยพระมากันสามรูปนะคะ
แล้วก็มีพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่ง ก็มาที่จุดที่พวกเขากำลังหาสมบัติกันอยู่
มีเจ้าอาวาสวัดประชาบำรุงหนึ่งรูปแล้วก็มีลูกศิษย์วัดด้วย
คือพระเนี่ยทราบเรื่องจากในอึ่งที่เคยส่งข่าวไปบอกเจ้าอาวาสว่า
มีสมบัติจำนวนมหาศาลซ่อนอยู่ใต้ดินตรงนี้
พระท่านก็เดินทางมาเพื่อพิสูจน์
ระหว่างที่ทั้งหมดกำลังมองดูลุงทั้งสามคนขุดหาสมบัติอยู่เนี่ย
อยู่บนปากหลุมมีพระรูปหนึ่งพูดจาท้าทาย
แล้วก็บอกกับพวกคุณลุงว่าไม่ต้องมาขุดให้เหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวจะเปลี่ยนหินให้เป็นทองขึ้นมาเอง อย่าบอกคุณลุงแบบนี้
แล้วก็อวดอ้างวิชาอาคมต่างต่างนานา นี่นี่นี่ทำกราฟิกให้คุณผู้ชมดูเนี่ย
พระยืนมองอยู่บนปากหลุมแบบนี้ลุงสามคนแกก็ขุดกันไปขุดแบบไม่ย่อท้อเลยเนี่ยค่ะ
บอกไม่ต้องขุดแล้วเดี๋ยวเสกหินเป็นทองให้เอง
แล้วก็อวดอ้างวิชาอาคมต่างนานแล้วสั่งให้พวกคุณลุงบอกว่า
เอาหินมาให้หน่อยเอาหินยกกลับมาให้เขาเดี๋ยวเขาจะเอากลับไปเสกให้
หลังจากนั้นไม่กี่วันค่ะหลังจากที่พระรูปนี้เอาหินกลับไปเป็นหินจากในหลุมเนี่ยนะ
ก็กลับมาใหม่เอาหินสามก้อนที่เอาไปเนี่ยคืนให้หมดเลย
ตอนนั้นคุณลุงเล่าให้ฟังว่าพระเนี่ยมีสีหน้าตื่นกลัวด้วยนะ
ตอบมาสั้นว่าโอ๊ยเชื่อแล้วเชื่อแล้วไม่เอาแล้วเชื่อแล้วอยู่อย่างนี้
แล้วพอคืนหินเสร็จปุ๊บรีบขับรถออกไปเลยค่ะ
คุณลุงแกก็คิดว่าสงสัยโดนเข้าแล้วแน่
ทหารญี่ปุ่นเข้าฝันล่ะสิไปตามของไปแบบที่ว่าไปลบหลู่ไปตามของเอาคืนแน่เลย
หลังจากนั้นไม่กี่วันค่ะเขาได้ยินข่าวมาว่าพระรูปนั้นพร้อมกับเจ้าอาวาสแล้วก็ลูกศิษย์วัด
คนที่ขับรถมาที่มาวันแรกนั่นน่ะประสบอุบัติเหตุรถคว่ำชนต้นไม้แบบนี้ค่ะ
พระรูปที่พูดท้าทายที่บอกว่าจะเสกหินให้เป็นทองแล้วก็คนขับที่เป็นลูกศิษย์วัด
เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเลยส่วนเจ้าอาวาสที่นั่งมาด้วยกันเนี่ย
เข้าที่หน้าเกือบร้อยเข็มแต่เคราะห์ดีไม่มรณภาพนะคะ
ตัวคุณลุงบุญส่งบอกว่าเนี่ยต้องเป็นเพราะว่าทหารญี่ปุ่นที่เฝ้าขุมสมบัติ
ปู่โสมเนี่ยนะโมโหที่ไปพูดจาท้าทายแล้วลองของ
ก็เลยลงโทษด้วยการเอาชีวิตแน่ๆส่วนเจ้าอาวาสที่รอดมาได้ก็ถือว่าเป็นการสั่งสอนให้หลาบจำ ก็บอกกันใช่ไหมเพราะท่านเป็นพระใช่ไหมเสร็จแล้ว
บอกมึงไม่ต้องทำอะไรมากมึงหยิบหิน ริมเขาเนี่ยมาให้สามก้อนเขาบอกครับมันจะกลายเป็นทองอะครับไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยท่านก็เอาหินมาคืนผมใช่ไหมฮะ ครับ ก็แบบ ครับจืดเลยครับหน้าตาแบบผิดธรรมดา หน้าตาเป็นยังไง
อีกไม่กี่สัปดาห์ให้หลังก็ได้ข่าวว่าหลวงพ่อที่เคยมาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ
ทางรถชนกับต้นไม้เสียชีวิตแล้วก็ลูกศิษย์อีกคนนึง
นี่เขาเรียกลบหลู่นะครับไปยุ่งของท่านได้ไงอะ
ก็เนี่ยค่ะเป็นความเชื่อคุณลุงบุญส่งเนาะทีนี้คุณลุงบุญส่งยังเล่าอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะ
เขาบอกว่าตลอดระยะเวลาการขุดหาสมบัติ ยี่สิบ ปีเนี่ยมันต้องใช้ทั้งความเพียรและความพยายาม
จะไขว้เขวไม่ได้นะสมมุติถ้าคุณกำลังขุดหาสมบัติอยู่
คุณจะไปคิดเรื่องอื่นจะไม่มีสมาธิจดจ่อเนี่ยไม่ได้เลย
จุดประสงค์ที่เคยสัญญากับปู่โสมไว้ว่าจะเอาสมบัติขึ้นมาให้ได้เพื่อที่จะได้ปลดปล่อยปู่โสมออกจากการเฝ้าทรัพย์เนี่ย
ถ้าทำไม่สำเร็จก็จะถูกปู่โสมลงโทษเขาเคยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่า
มีครั้งหนึ่งนะไปแอบชอบผู้หญิงในหมู่บ้านคนหนึ่งโอ้ยรักมาก
ฝันว่าอยากจะมีความรักสักครั้งหนึ่งค่ะเพราะเขาก็อยู่เป็นโสดมานานแล้วนะลุงบุญส่งเนี่ย
แกก็แต่ว่าแกก็ทำงานนะคือทำตามความเชื่อมือแกก็ขุดไป
ใจแกก็คิดอย่างนี้ค่ะอยากมีเมียเว้ยอะไรอย่างนี้
ก็ขุดไปคิดถึงผู้หญิงคนนั้นไปขุดไปคิดถึงผู้หญิงคนนั้นไป
อยู่รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกระแทกเข้าที่หัวอย่างรุนแรงเหมือนโดนคนตบกระบานค่ะ
ลุงแกบอกอย่างนี้นะร่างคุณลุงแกกระเด็นลอยเลยอะ
แล้วก็ตกลงไปในหลุมที่ตัวเองขุดนอนหงายกลิ้งไม่เป็นท่า
มีแผลถลอกตามตัวเต็มไปหมดลุงแกบอกงงมากว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็เลยมีความคิดแวบขึ้นมาว่าสงสัยโดนแล้วปู่โสมเนี่ย
บกระบานเขาให้แล้วแน่เลยเพราะสองสามวันก่อน
วัวแต่ใจลอยคิดถึงผู้หญิงไม่คิดที่จะหาสมบัติให้กับปู่โสมอย่างจริงจัง
ปู่โสมก็เลยมาลงโทษนี่ไงมัวแต่คิดถึงผู้หญิง
จะต้องมุมานะไงอย่าไปคิดเรื่องอื่น
ไม่ได้เลยต้องตั้งจิตแน่วแน่เพียรพยายามอย่างเดียวเท่านั้น
ซึ่งคุณลุงบุญส่งบอกว่าการที่จะได้สมบัติมาเนี่ย
จิตใจต้องแน่วแน่ต้องไม่ไขว้เขวมุ่งมั่น
ปู่สมถึงจะยอมให้เราเจอสมบัติและนี่คือบทพิสูจน์แล้วว่า
หนทางยังอีกยาวไกลค่ะไม่ใช่บทพิสูจน์ว่ามีนะ
พิสูจน์ว่าหนทางยังอีกยาวไกลค่ะแต่ลุงจะไม่ย่อท้อหรอก
สักวันหนึ่งลุงจะต้องตามหาสมบัติต่อ

เป็นสัจธรรมของลูกชายคนหนึ่งคุณฤทธิ์คิดอยู่ดิโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
เนี่ยมันต้องมันต้องเป็นอะไรที่แบบโอ้โหท่านดุมากอะ

ชอบลุงบุญส่งมากเลยอะคุณลุงบุญส่งคือเล่ามันมากเลย
ออก action ประหนึ่งว่าเหตุการณ์นั้นเพิ่งเกิดขึ้นจริงๆ นะ แต่ก็เห็นใจคุณลุงแล้วคุณลุงจะได้มีเมียหรือมีความรักสักครั้งไหมล่ะแล้วเมื่อไหร่คุณลุงจะได้เจอสมบัติปู่โสมแล้วเนี่ย เอออะทีมข่าวเราค่ะ เออเนี่ย เนี่ยเล่าสนุกมากเลย อืม
ไปถามเจ้าของที่ดินที่มีการขุดหาสมบัติเนี่ยนะ
ถามนายเชิดพงศ์พรมดีว่ารู้สึกยังไงบ้าง
หลังจากที่เขามีการสั่งให้หยุดการขุดหาสมบัติชั่วคราวแล้ว
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้วนะ
ให้หยุดก็หยุดไปเถอะก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือทุกอย่างแหละ
ตัวเขาเองอะไม่ได้บ้าและเขาก็มั่นใจด้วยว่า
มันมีสมบัติอยู่ในที่ดินของเขาจริง
นี่ไอ้สมบัติที่ซ่อนลึกไปอย่างเงี้ย ผมว่าเขาคงจะใช้ ไปเปลี่ยนกันคนละศอกคนละห้าสิบเซนอะไรเงี้ย แล้วก็มันถึงทำได้ลึก แล้วก็ได้เนียนแบบนั้นอะ นายเชิดพงศ์ก็บอกปิดท้ายด้วยนะคะบอกว่าโอ้ย

ผมก็มีไอ้เรื่องราวอาถรรพ์เกี่ยวกับการขุดสมบัติอะ

เดี๋ยวเล่าให้นาริสฟังพรุ่งนี้
เป็นอาถรรพ์ที่บอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้
แต่มันเกิดขึ้นแล้วคุณผู้ชมค่ะ
จะเป็นอะไรนั้นก็ต้องรอฟังพรุ่งนี้ค่ะ

อันนี้เราทำเป็นหนังไตรภาคได้หรือยังเนี่ย
คือคุณลุงสามท่านเนี่ยมุมหนึ่งก็คือ

คือเชื่อมากว่ามีสมบัติมีทองโกบุริ
ไม่ใช่ที่ดินของตัวเองเป็นที่ราชพัสดุ
ต้องมีการขออนุญาตมาขุดแบบนี้ไม่ได้
เบื้องต้นตอนนี้ถูกสั่งระงับก่อนยังไม่ให้ขุดณตอนนี้อย่าเพิ่งขุด
ส่วนตามหลักกฎหมายก็ถ้าเกิดเจอสมบัติจริงนะถ้าคุณลุงเจอจริงเนี่ย
แต่หาเจ้าของไม่ได้ก็จะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่สมบัตินี้ต้องตกเป็นของรัฐ
แต่คุณลุงจะได้เงินรางวัลค่ะเงินรางวัลหนึ่งในสามของมูลค่าทรัพย์นั้น
ถ้าเจอ ก็รอดูกันต่อไปว่ามันจะมีสมบัติจริงไหม